ซึ่งวันนี้เองนะครับสารรัฐธรรมนูญจะถกว่ารับหรือไม่รับ
ปมหุ้นสื่อนี้กรณีคำร้องของคุณชวนหลีกภัย
วินิจฉัย สี่สิบเอ็ด สสนะครับ
เรื่องนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายหยิบมาวิเคราะห์กันในช่วงต้นรายการนี้เลย
ในช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ

มีคำถามจากแฟนรายการขีดเส้นใต้

เรื่องการถือหุ้น หุ้นสื่อ ของสสทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและทั้งสว
วันนี้ถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับไว้พิจารณา แล้วถ้าสมมุติว่ารับไว้พิจารณาแล้ว
ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ สี่สิบเอ็ด คนก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
อ้าวแล้วของฝ่ายค้านอีกห้าสิบห้าคน ถ้าเจอมาตรฐานเดียวกัน
ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สวอีกยี่สิบกว่าคน
ฉะนั้นวันนี้ถ้าดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์เขาก็ให้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
สสรัฐบาลระทึกวันนี้ ศาลรัฐธรรมนูญรับหรือไม่รับหุ้นสื่อ
มีฉบับอื่นก็ทำนองเดียวกันนี่แหละครับพิษหุ้นสื่อลามทั่วสภา
ถามว่าอะไรมันนักกันหนักกันหนาทำไมจึงกลายเป็นประเด็นใหญ่
คำตอบก็คือว่า เรื่องนี้ คนเขียนคนร่างรัฐมนูล
เขาไม่อยากให้คนที่เป็นเจ้าของสื่อ คนที่ทำสื่อ
มีคุณสมบัติที่จะมาเป็นนักการเมืองได้เป็นสสได้
เพราะเขาคิดว่าคนที่เป็นเจ้าของสื่อเป็นหุ้นส่วนสื่อหรือทำสื่อ
อ้าวคุณได้เปรียบกว่าคนอื่นเขานี่
คุณเขียนให้เขาเขียนเชียร์ตัวเอง แล้วไปเขียนทำร้ายคู่ต่อสู้
ฉะนั้นมาตราเก้าสิบแปด ก็เลยบอกว่า
บุคคลผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้
เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง
เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษดร
แล้วในวงเล็บสามบอกว่า
คือเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์

แต่นี่พอเขียนไว้อย่างนี้
มันก็เกิดกรณีที่เรียกกันว่าที่ลอดตาช้างห่างรอดตาเรน
คือคนที่เป็นเจ้าของสื่อคนทำสื่อจริงเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกครับ
เขาจัดการโอนอะไรกันเรียบร้อย
ถึงแม้ว่าเขายังมีบทบาทโดยพฤตินัยควบคุมสื่ออยู่
แต่ว่าในนิตินัยเขาไม่เกี่ยวอ้าวก็รอดไป
แต่ว่าคนที่เป็นปัญหาขอโทษอะคนที่ซวยเนี่ย
คือคนที่ไปถือหุ้น หรือเป็นเจ้าของหุ้นเป็นเจ้าของบริษัท
ที่ไม่เกี่ยวกับสื่อเลยเป็นบริษัทก่อสร้างรับเหมาก่อสร้าง
แต่ว่าเวลาไปจดทะเบียนใบบริคลสนทิเนี่ย
ทนายความเขาจะติ๊กติ๊กว่า วัตถุประสงค์ ของบริษัททำอะไรบ้าง
กว่าข้อในจำนวนนั้นข้อหนึ่งก็บอกว่าประกอบกิจการ สื่อมวลชน
หนังสือพิมพ์อะไรทำนองเนี้ย ทนายความเขาก็เห็นว่าไหนไหนมาจดแล้ว
บริษัทนี้วันใดวันหนึ่งเกิดจะต้องทำกิจการเหล่านี้ก็ไม่ต้องมาจดใหม่
ก็ก็จดไว้ติ๊กไว้ด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าผู้ถือหุ้น บริษัทเหล่านั้นเนี่ย
ถือหุ้นครองหุ้นสื่อ เจอกันเป็นแถวเลยครับทั้งทั้งที่หลายคนไม่เคยเกี่ยวข้อง
ไม่เคยหลายบริษัทเหล่านั้นเนี่ยไม่เคยทำสื่อเลย ไม่เคยเกี่ยวข้องเลย
แต่ก็เจออันนี้ อันนี้คือเรียกว่า ไปเจอร่างแหเขาด้วย
ฉะนั้นถ้าสารรัฐมนูลรับไว้พิจารณาแล้วสั่งให้สสหยุดปฏิบัติหน้าที่
เหมือนที่สั่งให้คุณธนทรหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ตัวเลขตอนนี้
เท่ากับว่าสสฝ่ายค้านเนี่ย กับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเก้าสิบหกคนต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
สวนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง มันก็เลยบอกว่านี่เรื่องไม่เป็นเรื่องแท้
มันจะมาเป็นเรื่องเอาตอนเนี้ย ผมอ่านเรื่องนี้จากคอลัมน์ลมเปลี่ยนทิศ
ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ฉบับวันนี้ อยากจะนำมาถ่ายทอดให้ฟัง
นิดหน่อยช่วงท้ายๆ เขาบอกเรื่องห้ามถือหุ้นสื่อ ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ
ถือเป็นความคิดที่ล้าหลังของคนแก่ที่ไม่ทันโลก คือพวกที่ร่างรัฐธรรมนูญ
นั่นแหละ วันนี้สื่อหนังสือพิมพ์สื่อโทรทัศน์กำลังจะตายกันหมดแล้ว
ถ้าเอาข้อห้ามถือหุ้นสื่อมาใช้ผมว่าสสสวผิดกันทั้งรัฐสภา
รวมทั้งพลเอกประยุทธ์ก็โดนด้วยก็เห็นโพสต์ลงเฟซบุ๊กกันทุกวันนี่
ทีนี้หากไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ หรือร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาแทนในอนาคต
ประเทศไทย จะติดกับดักความล้าหลัง รวมทั้งอีกหลายกับดักในรัฐธรรมนูญ
จะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่ล้าหลังที่สุดในอาเซียนไปในที่สุด
นี่ข้อเขียนของลมเปลี่ยนทิศ ผมเห็นด้วยครับ
แต่ว่าจนป่านนี้ยังไม่มีคนที่เป็นตัวการต้นเหตุเนี่ย
ที่สร้าง บรรยากาศเหล่านี้ไว้สร้างเรื่องเหล่านี้ไว้เขียนเรื่องเหล่านี้ไว้
ไม่เห็นมีใครโผล่หน้ามาอธิบายมารับผิดชอบ
แต่ว่าเรื่องนี้กำลังจะเป็นเรื่องวุ่นวุ่นในแวดวงการเมือง
แล้วก็จะเป็นเรื่องที่เรียกว่าคอยดูเถอะ มันจะไปกันใหญ่
นี่เรื่อง เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของรัฐธรรมนูญเรื่องถือหุ้นสื่อ
ทีนี้ก็มาถึงร่วงช่วงสัปดาห์ลำลึกหนึ่งปี
หมูป่าติดถ้ำขุนน้ำนางนอน ก็จะมีบรรยากาศนี้ไปสักอีก สองสาม วัน
มีคนที่เป็นตัวละครสำคัญ หลายคน มาจากหลายฝ่าย
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกู้ภัยทีมหมูป่าขุนน้ำนางนอน
แต่ว่าคนที่เป็นต้นแบบโดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการ
คือผู้ว่านรงศักดิ์ ผู้ว่านรงศักดิ์เป็นคนที่ สังคมไทยจำได้จดจำ
เพราะว่าตอนนั้นท่านเป็นผู้ว่าราชการอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
ท่านดำเนินการ บัญชาการเหตุการณ์มีบทบาทสำคัญที่สุด
ผู้ว่านรงศักดิ์โอสถธนากร ในช่วงนั้นเราจะเห็นว่า วันต่อวัน ชั่วโมงต่อชั่วโมง
เครียดกดดัน หวั่นไหวเพราะว่า อย่างที่บอกครับ ถ้าตัดสินใจผิดพลาด นิดเดียว
เดิมพันของคนสิบสามคน สิบสามชีวิตก็เป็นเดิมพันที่ที่ต้องมาเสี่ยง

เราจึงเห็นว่า ในบางช่วงบางเวลา ของการให้สัมภาษณ์ ของการแถลงข่าว
เราเห็นถึงความหวั่นไหว ถึงจะมุ่งมั่นแต่ว่าแอบเห็นความหวั่นไหว บางช่วงเวลา
มีน้ำใสๆอยู่ในเบ้าตาท่านด้วยซ้ำไป ฉะนั้น เรื่องของท่านผู้ว่านรงศักดิ์ เป็นในช่วงนาทีประกาศที่พบว่าพบแล้ว

คนไทยทั้งประเทศก็ดีใจ
และในช่วงเวลานั้น มีเรื่องที่เราคิดไม่ถึงเกิดขึ้น
ช่วงที่กำลังบัญชาการสถานการณ์แก้ปัญหากันอยู่
มีคำสั่งย้ายผู้ว่านรงศักดิ์ จากจังหวัดเชียงราย ไปจังหวัดพะเยาครับ
ท่านผู้ว่านรงศักดิ์นิ่งสงบ แล้วก็ทำงานต่อ

ถึงใครรับหน้าที่ทำงานต่อ
ฉะนั้น เรื่องนี้หนึ่งปีผ่านไป ยังไม่มีใครลืมท่านผู้ว่านรงศักดิ์
เราก็ขอคารวะด้วยการนำบทกลอนที่ เคยเขียนไว้มาแสดงความนับถือท่านอีกครั้งหนึ่ง
ในวันนี้วันที่ครบรอบหนึ่งปี
ลูกผู้ชายอยู่ที่ไหน

ข้อสำคัญต้องรักในศักดิ์ศรี
อยู่อย่างมีคุณค่าบรรดามีอยู่ให้สมหน้าที่ที่เราเป็น
อย่าถามว่าถูกผิด ในความเห็น ไม่อยากให้ถูกเชิดเปิดประเด็น จึงสงบเยือกเย็นให้เป็นไป
ลูกผู้ชายอยู่ไหนได้ทั้งนั้น แต่ที่นั่นคนต้องรักไม่ผลักไส
บัญชาการงานสำคัญเสร็จวันใด ก็พร้อมเดินจากไปจากเชียงราย
โบราณว่าเสร็จนาฆ่าโคถึก พอเสร็จศึกก็ต้องพรากจากแม่สาย
เราไม่เห็นน้ำตาลูกผู้ชาย เห็นแต่คนเชียงราย ไว้อาลัย
แด่ท่านผู้ว่า ณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกกระจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
มีทั้งเรื่องของการเมืองแล้วก็เรื่องรำลึกหนึ่งปีครบรอบนะครับ
ปฏิบัติการค้นหา สิบสาม หมูป่า ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั่นเองนะครับ
เร็วนะแป๊บเดียวก็หนึ่งปีเต็มแล้ว
ส่วนประเด็นการเมืองวันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
การประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ หก เริ่มต้นขึ้น สิบสาม นาฬิกานี้
เป็นการเปิดอภิปรายซึ่งฝ่ายค้านเขาบอก
แท็กทีมกันเรียบร้อยแล้วจะยื่นอภิปรายทั้งกระทู้สดกระทู้ถาม
โดยเฉพาะเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีและแผนปฏิรูปประเทศ
เขาบอกอาจจะไม่ต้องหลับต้องนอนกันนะอาจจะข้ามคืนเลยนะ
ข้ามวันข้ามคืนเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้รอติดตามกันได้นะคะ